ซึ่งก็ทำงานควบคู่กับทางกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
บอกว่าได้มีความพร้อมในการที่ช่วยเหลือคนไทย
แล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบชีวิตของคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลด้วย
เพราะว่ากระทรวงแรงงานก็ต้องยอมรับว่าเขามีสำนักแรงงานในต่างประเทศ
แล้วก็มีอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำพื้นที่ต่างด้วยนะครับ
ซึ่งข้อมูลล่าสุดจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เปิดเผยความคืบหน้าการช่วยเหลือคนไทยจากอิสราเอล
คนไทยชุดแรกที่จะเดินทางกลับประเทศไทยรวม สิบห้า คนนะครับ
ซึ่งจริงแล้วในส่วนของกระทรวงแรงงาน
ก็มีการประสานกับทางกระทรวงการต่างประเทศ

โฆษกระทรวงการต่างประเทศได้สรุปแล้วนะครับ
ว่า สิบห้า คนจะเดินทางมาด้วยเครื่องบินเดียวกันเลย
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิสิบสองตุลาคม
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
มีการเปิดเผยว่ากองทัพของอิสราเอล
เคลื่อนย้ายคนไทยกว่าห้าร้อยคน
เข้ามาอยู่ในศูนย์อพยพที่ปลอดภัยแล้ว
คุณผู้ชมฮะซึ่งทางด้านของอัครราชทูต
ที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานนายกิจธนาศรีสุริยะนะครับ
เป็นผู้ที่ดูแลอยู่ในพื้นที่ณกรุงเทลอาวีฟ
ได้ไปเยี่ยมคนไทยนี่คุณผู้ชม จริงเป็นคลิปนะฮะ ค่ะ
ที่มีการถ่ายแล้วก็มีคนไทย
อยู่ในที่ปลอดภัยตรงนี้ศูนย์อพยพนะครับ
แล้วก็รายงานมายังทางด้านของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนะครับ
ก็คือนายสภาษณ์ปัธมสุคล
ระบุว่ามีแรงงานไทยที่พักพิงอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้
ด้วยความปลอดภัยถ่ายคลิปมาเป็นหลักฐานยืนยันนะครับ
แล้วก็มีรายงานนะฮะว่าแรงงานไทยบาดเจ็บเก้าคน
ทีนี้มีข้อมูลแยกออกมาแล้วนะครับว่าเก้าคนเป็นชายทั้งหมดนะครับ
โดยบาดเจ็บสาหัสจำนวนสามคนและบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนหกคน
แยกภูมิลำเนาแบบนี้นะครับ
เป็นผู้ที่รับบาดเจ็บนะฮะภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อุดรธานีหนึ่งคน
นครพนมหนึ่งคนหนองบัวลำพูหนึ่งคน
แล้วก็ขออภัยน้องบัวลำพูสองคน
สุรินทร์สองคนเป็นผู้ที่รับบาดเจ็บสาหัส
อุบลราชธานีหนึ่งคนแล้วก็ในส่วนของพยาวหนึ่งคน
รวมถึงจังหวัดตากอีกหนึ่งคนนะครับ
ส่วนทางด้านของแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
และถูกควบคุมตัวจำนวน สิบเอ็ด คน
แยกเป็นชายสิบคนเป็นหญิงหนึ่งคน

อุดรธานีห้าคนเป็นชายสี่คนและเป็นหญิงหนึ่งคน
นครพนมสามคนสุรินทร์หนึ่งคนศรีสะเกดหนึ่งคน
แล้วก็นครราชศรีมา หนึ่ง คนนะครับ
อย่างไรก็ตามจะต้องมีการติดตามสถานการณ์วันต่อวัน

ประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศ

เมื่อกี้เราเปิดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ว่าคนไทยที่มาอยู่ในศูนย์อพยพที่ปลอดภัย
แล้วก็อยู่ในศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยแล้วนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าได้สั่งการให้ทูตแรงงานณกรุงเทลอาวีฟ
ท่านทูตนี้ท่านทูตกิจธนาที่เดินเยี่ยมทักทายคนไทยที่อยู่ที่นั่นนะครับ
ให้เร่งช่วยเหลือแล้วก็คุ้มครองดูแล
ประชาชนคนไทยให้เร็วที่สุด
แล้วก็ต้องรับเรื่องจากประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างเต็มที่และรวดเร็ว
ตอนนี้ได้ประสานกระทรวงการต่างประเทศในการวางแผนการนำพี่น้องแรงงานไทย
กลับมายังประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยนะครับภายในเวลาอันใกล้นี้
แล้วก็อย่างที่บอกกระทรวงแรงงานก็มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงาน
และติดตามสถานการณ์สู้รบในอิสราเอลขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนครอบครัวแรงงานไทยที่ต้องการจะติดต่อญาติในอิสราเอล

ให้โทรสอบถามสายด่วนของกรมการจัดหางาน
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เข้าไปเซฟไว้เลยนะถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปหน้าจอ
หรือว่าสแกนเข้าไปเลยก็ได้นะครับสามารถที่จะติดตามได้
อันนี้เป็นช่องทางของกระทรวงแรงงานนะครับ
ส่วนแรงงานไทยในอิสราเอลสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
บวก เก้า เจ็ด สอง ห้า สี่ สี่ หก เก้า สาม สี่ เจ็ด หก นะครับ
แล้วก็ติดต่อบริษัทจัดหางานในอิสราเอลได้ทั้ง สิบสอง บริษัทเลยนะครับ
ค่ะขณะที่แรงงานไทยในอิสราเอลนะคะแจ้งความประสงค์กลับไทยเนี่ย
สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลในระบบเฟซบุ๊กนะคะ
ซึ่งทางสถานทูตได้ประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ
ปรากฏว่ามีแรงงานไทยมาลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอกลับประเทศไทยนะ
ตอนนี้เนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องรอทางรัฐบาลอิสราเอลตอบกลับ
ว่าจะพร้อมรับเครื่องบินของทางประเทศไทยไหม
คืออย่างนี้ฮะตอนนี้การเดินทางต้องใช้เครื่องบินพาณิชย์อย่างเดียว
เพราะว่าเขาไม่เปิดน่านฟ้าให้เครื่องบินทหารของชาติไหนเข้าพื้นที่
ทีนี้ก็ต้องดูนะฮะถ้ารัฐบาลอิสราเอลตอบกลับมาที่ไทย
อาจจะใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศได้คือ
ในการที่จะไปรับคือเดี๋ยวต้องมีการประสานกันตลอดล่ะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีภาวะฉุกเฉินก็ต้องหารือกับทางนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะเช่าเครื่องบินพาณิชย์แบบเหมาลำเพื่อรับคนไทยกลับมาจากอิสราเอล
หรือว่าต้องเป็นเครื่องบินสายพาณิชย์เครื่อง
พาณิชย์สายอื่นเพื่อความรวดเร็วในการพาแรงงานกลับสู่ไทยด้วยนะคะ
ดูว่าสายการบินของอิสราเอลเองหรือสายการบินอื่นได้นะครับ
ส่วนการช่วยเหลือเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุน
เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ
กรณีแรงงานไทยเป็นสมาชิกกองทุนนั้นนะครับ
จะได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งในกรณีประสบปัญหาจากภัยสงครามภัยธรรมชาติ
หรือว่าโรคระบาดสงเคราะห์คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
กรณีเสียชีวิตในต่างประเทศสงเคราะห์จำนวน สี่หมื่น บาท
และค่าใช้จ่ายในการจัดการศพเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินสี่หมื่นบาท
ส่วนกรณีทุกพลภาพสงเคราะห์คนละ สามหมื่น บาทนะครับ
ส่วนกรณีที่แรงงานไทยในอิสราเอลมีการร้องเรียนนะคุณนะ
คือเมื่อวานมันเป็นคลิปออกมาเลยนะฮะ

เป็นคลิปออกมาเลยนะฮะว่ามีแรงงานไทยเนี่ยโอ้โห
แล้วบอกว่าหนีตายมาพร้อมกับเป้สะพายใบเดียว
สะพายใบเดียวของอื่นเราไม่ได้เอามาเลย
สักชิ้นจักรยานตู้เย็นนะครับ
ที่ผมซื้อเอาไว้ทั้งหมดเราทิ้งหมดเลยเราหนีตายเลย
เราอยากกลับไทยแต่ดูเขาทำฮะ
เขาเอาเรามาทำงานต่อนะครับ

เอาผมไปไว้ที่ปลอดภัยตรง ไหนก็ได้ เลยอยากจะมาก็
มันจะไม่มีสถานที่พักพิงเลยเหรอประเทศนี้
เกิดสงครามแทนที่จะให้แรงงานไทยรอกลับไทย
แต่เอามาขายทำงานต่อเฉย
บกวนด้วยนะครับใครที่ช่วยเหลือพวกเราได้
ช่วยเหลือด้วยนะครับลองฟังเขาฮะ
คือเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเย็นเนาะ
ตรงเนี้ยต่อ นี่ครับ ตอนนี้นั่งกันอยู่หกคนครับ
ซึ่งเราหนีตายมาเนี่ยเรามีเป้สะพายใบเดียวครับ
ของเราไม่ได้เอามาเลยทรัพย์สินจักรยานตู้เย็น
อะไรที่ผมซื้อไว้ที่แคมป์

แต่ดูครับเขาทำเอาเรามาขายทำงานต่อครับ
คือตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือมากครับ
เอาผมไปไว้ตรงที่ปลอดภัยตรงไหนก็ได้
มันจะไม่มีสถานที่พักพิงอยู่หรอประเทศนี้
เกิดสงคราม ให้แรงงานไทยรอกลับไทย

ในส่วนของนายพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ประจำอิสราเอลให้ช่วยตรวจสอบเป็นการด่วนนะครับ

ซึ่งต้องขอความร่วมมือจากรัฐบาลอิสราเอล

ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ เริ่มมีรายงานเหมือนร้องมาทางเพจต่างๆว่าถูกนำไปขายอีกทอดหนึ่งอะค่ะ นั่นก็คือเมื่อเช้านี้ผมก็ได้ยินเสียง ที่เพื่อนๆที่พูดมาซึ่งขณะนี้ผมได้ แจ้งไปที่ทางอัครราชทูต
แรงงานประจำประเทศอิสราเอลที่กรุงเทลอาวีฟแล้วว่า
ให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการด่วน
พร้อมกับให้ประสานกับทางสถานทูตไทยในอิสราเอล
ว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ในขณะที่พวกเราลำบากอยู่แล้วนะครับ
เออนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะผู้โพสต์นะครับ
ว่าตอนนี้ผมได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน
อยู่ด้วยสมัยปวชออกค่าแท็กซี่ให้ก่อน
ให้มาพักกับเพื่อนใกล้สนามบิน
เพื่อรอหาตัวเครื่องบินกลับเร็วนี้นะครับ
แอปจากกรุงเทลอาวีฟมาเมืองไทยในราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
โดยเขียนว่ามันจ่ายตังค์ยังไง
แล้วก็ใครบอกว่าน่านฟ้าปิดนั่งรถผ่านสนามบิน
ก็ยังเห็นเครื่องบินบินขึ้นลงอยู่เลย
ในแอปก็ยังมีขายตลอดผมเลยตัดสินใจไม่รอทางการมาช่วยเหลือแล้ว
กำลังหาทางที่จะซื้อตัวเครื่องบินกลับไทยเอง
ใครที่มีเที่ยวบินราคาดีแนะนำผมด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดจากผู้ที่ร้องนะครับ
บอกโอ้โหถูกเอาไปขายทำงานต่อ
ทั้งทั้งที่อยู่ในสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ใช่ค่ะ